คราวนี้จะพาไปดูกระสวยสวนทะลวงท่อ

อะไร เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเวลาฝนตกน้ำท่วมท่อมันตันใช่ไหม
เอาวิธีการนี้ไปลองใช้ดู
นี่ค่ะนี่เห็นที่เจ้าหน้าที่เขามาเนี่ยคุณ

ว่าวิธีการที่จะกำจัดพวกขยะหรืออะไรที่มันอุดตันท่ออยู่
เห็นสายต่างที่ยาวนี่ไหม
ต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้ต้องขังชั้นดีจากเรือนจำกลาง
ทัณฑสถานวัยหนุ่มนครศรีธรรมราช
แล้วก็เรือนจำชั่วคราวเขาหมากเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าอ่านข่าวปกติมันเป็นลอกท่

แต่เรื่องนี้มันดูมีอะไร
นี่คือที่ถนนสายปากนครหน้าตลาดสดคูขวางถนนศรีปราด

สีน้ำตาลน้ำตาลที่มันแหลมอยู่
นี่แหละค่ะคือกระสวยสวนทะลวงท่อโอ้
คือปกติจุดที่ดิฉันพูดไปเมื่อกี้
ยิ่งหน้าฝนโอ้ยฝนตกหนักสะสมปัญหาที่เมืองคอนอะ

ทีนี้การลอกท่อเป็นความร่วมมือของกรมราชธรรม

เขาออกแบบนี้ไงเป็นกระสวยทำจากโลหะนะ
แล้วมันเหมาะกับการใช้ในพื้นที่แคบคุณ

ดึงเชือกดึงเชือกหัวท้ายในการปฏิบัติหน้าที่

มันจะมีตัวกระสวยอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเชือกใช่ไหม
กระสวยมันก็จะตักอะไรออกมานี่แหละนี่

อะไรบ้างอะเศษหินเศษดินเศษทรายขยงขยะต่าง
คือมันเคลื่อนย้ายลำเลียงออกมาได้เร็วด้วยอะค่ะ
นี่แหละ กระสวยสวนทะลวงท่อที่ดิฉันบอก
แล้วยิ่งพื้นที่ภาคใต้ฝนตกเยอะไง
ฝนฝนแปดแดดสี่ใช่ไหมส่วนใหญ่ฝนตกแปดเดือน
แดดสี่เดือนอะทีนี้พอมันมีปัญหาเรื่องนี้
เขาก็มีวิธีการมากำจัดขยะมาลอกท่อแบบนี้แหละค่ะ
กระสวยสวนทะลวงท่อแต่ยังใช้แรงงานคนอยู่นะ
ที่มันว่าเอาลงท่อเลยมันพุ่งไปเองเลยมีไหมมีไหม อย่างเงี้ยเหรอ
พุ่งไปเองไปโผล่อีกท่อนึงเอาขยะขึ้นมาเลยดีไหม

แล้วไม่รู้ว่าแนวคิดแบบนี้อาจจะมาใช้ที่บ้านเราจะได้หรือเปล่า